อีกหนึ่งคลิปนะคะเป็นคลิปที่เป็นอุทาหรณ์
สำหรับอุบัติเหตุบนท้องถนนนะคะผู้ขับขี่รถยนต์
เป็นเหตุการณ์ที่มีจักรยานยนต์อยู่ก็ ขับปาดหน้ามา
ทำให้เบรกกระทันหันแล้วก็คนที่อยู่บนจักรยานยนต์เนี่ยตัวลอยเลยทีเดียวค่ะ
นี่แหละ เหตุการณ์ จากกล้องหน้ารถโอ้โฮ
จับภาพได้ขณะที่รถกระบะขับอยู่บนถนนแห่งหนึ่งนะคะ
ก่อนจะมีรถจักรยานยนต์เนี่ยเลี้ยวตัดหน้ากระชั้นชิด
ทำให้รถกระบะค่ะพุ่งชนรถจักรยานยนต์เข้าอย่างจัง
ผู้ขี่รถจักรยานยนต์ตัวลอยกระเด็นกลางอากาศนะคะ
คลิปนี้ล่าสุดมีผู้เข้าชมแล้วกว่า สองแสน ครั้งด้วยกันค่ะ
ความคืบหน้าหลังจากคลิปนี้ถูกโพสต์ออกไป

ออกมาโพสต์ข้อมูลอัปเดตเพิ่มเติม
นี่แหละเป็นภาพของตัวรถของเขานะคะ
บอกว่าวันนี้ไปเยี่ยมลุงขับมอเตอร์ไซค์มา
โชคดีมากแกหัวแตกแล้วก็ซี่โครงหัก

สมองยังปกติแล้วก็ปลอดภัยดี
แต่ว่ารถจักรยานยนต์ของแกเนี่ยไม่มีพรบอะไรเลยนะคะ
ซึ่งในเหตุการณ์จะเห็นว่าแกขับมาไม่ได้ดูรถเราเลย
ตำรวจก็ลงบันทึกประจำไว้ประจำวันเอาไว้นะคะ
ว่ารถของแกเนี่ยผิดเต็มสงสารแกเหมือนกันค่ะ

ดูจากหน้ารถนี่ก็ชนแรง
แล้วก็ดูจากคลิปเมื่อกี้ก็ชนแรงมาก
คือเท่าที่ดูจากคลิปเนี่ยรถกระบะเองก็มาเร็ว
จังหวะที่โดนตัดหน้ากระทันหันเห็นเลยว่าเขา
เพราะว่าของที่ห้อยไว้หน้ารถเนี่ยเหวี่ยงเข้ามาในกล้องเลย
ใช่ค่ะ ไม่ทัน แต่ก็ระยะทางมันกระชั้นเกินไปจริงๆ

คือดีที่พอเบรกแล้วรถคาหน้ารถมันเลยยิ่งช่วยกันเบรก
แล้วก็เลยไม่ถลายไปทับตัวของผู้ขี่จักรยานยนต์อีกทีนึง

เรื่องนี้สายตรวจโซเชียลของเราก็ตามต่อนะคะ
ติดต่อไปยังพันตำรวจโทประพลภูจอมนิน
ซึ่งก็เป็นรองกำกับสอบสวนสถานีตำรวจภูทรกรรมลาสายจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
เปิดเผยว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายนที่ผ่านมา
บริเวณปากทางเข้าบ้านโจทย์ถนนกาลสินร้อยเอ็ด
ตำบลเจ้าท่าอำเภอกรรมลาสัย
โดยรถจักรยานยนต์กำลังจะขี่รถเลี้ยวขวาเข้าบ้านนะคะ
แต่เป็นจังหวะที่มีรถบังทัศนวิสัย
ทำให้มองไม่เห็นรถกระบะที่สวนทางมา
ล่าสุดก็ตัวผู้ขี่รถจักรยานยนต์พ้นขีดอันตรายแล้ว
โดยมีผู้ที่ขับรถกระบะชนนี่แหละคอยดูแลเป็นอย่างดีนะคะ
ก็เหมือนพี่สาวที่ออกมาอัปเดตเหตุการณ์ว่าเออดูแลลุงแกอยู่นะตอนนี้
โชคดีที่สมองไม่ได้รับการกระทบกระเทือนอะไรกะโหลกศีรษะแตกเล็กน้อยเท่านั้นค่ะค่ะ